จากกรณีที่มีชายชาวเยอรมันฆ่าแฟนสาวชาวกำแพงเพชร
แล้วก็นำไปทิ้งเหวในป่าลึกพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
โดยหญิงสาวคนดังกล่าวหายตัวไปตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน
แล้วก็พบว่ากลายเป็นศพหวานนี้
เราจะไปย้อนรอยคดีนี้จากรายงานครับ
คราบเลือดภายในกระโปรงท้ายรถติดอยู่ที่พรมรองพื้น
บนรถเก๋งคันนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญ
ที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดภูเก็ต

พร้อมทั้งเก็บลายนิ้วมือแฝงที่อยู่ในรถ
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือ
ของนายพับเคอร์นิโคอายุ สามสิบหก ปีชาวเยอรมัน
กับศพนางสาวพิชชานามพดุงอายุ สามสิบห้า ปี

และเป็นรถที่ถูกเช่าไปเพื่อขนศพผู้เสียชีวิต

จุดพบศพที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตโดยเฉพาะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจสอบและเก็บหลักฐานเพิ่มเติม

ที่ทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างละเอียดอีกครั้ง

อนุมัติออกหมายจับนายนิโค
แฟนนุ่มผู้เสียชีวิตฐานความผิดปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพ

และนำไปสู่การค้นหาตัวนางสาวพิชชา
เนื่องจากเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม
มีเฟซบุ๊คชื่ออาฟอเร่รุจิรดา

ประกาศตามหาน้าสาวที่หายตัวไป

และข้อความดังกล่าวได้ถูกแชร์ไปยังเพจคนภูเก็ต
เพื่อช่วยกันตามหาอีกทาง
และในวันเดียวกันทางญาติของนางสาวพิชา

ถึงการหายตัวไปอย่างลึกลับของเธอในครั้งนี้
จากนั้นตำรวจได้ทำการสืบสวนจนพบเบาะแส
หลังมีพยานที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงกับที่พักอาศัยของทั้งคู่
บอกว่าเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน
ได้ยินเสียงนางสาวพิชากับแฟนนุ่มทะเลาะกันอย่างรุนแรง

และไม่มีใครเห็นตัวฝ่ายหญิงอีกเลยนับจากนั้น

เพื่อนของนางสาวพิชาเกิดความสงสัย
ไปตามหาที่ห้องพักเพราะติดต่อไม่ได้หลายวัน
แต่กลับพบเพียงนายนิโคนอนอยู่ที่ห้อง
โดยบอกเพียงว่าแฟนสาวกลับบ้านที่จังหวัดกำแพงเพชร
วันที่ เจ็ด กรกฎาคมมีข้อความมาทางโปรแกรมแชทไลน์
เป็นรูปของนางสาวพิชาส่งไปให้นางบังเอิญอ่อนโคราชอายุสี่สิบปีพี่สาว
ในข้อความลักษณะว่าไม่ต้องเป็นห่วงปลอดภัยดี
แต่พบพิรุษเนื่องจากพบว่าภาษาที่ใช้ดูแปลกไป
น่าจะเป็นการแปลภาษาจากโปรแกรมที่ชาวต่างชาติใช้กัน
ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม
พันธุ์ตำรวจเอกวิทูลกองสุดใจ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต

หลังเรียกประชุมนายตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดี
กระทั่งวันเดียวกันเวลาบ่ายสองโมง
พบนางสาวพิชากลายเป็นศพหลังหายตัวไปกว่าเก้าวัน
สภาพศพมีบาดแผลถูกแทงที่ชายโครงซ้าย

และในช่วงค่ำตำรวจได้ปิดล้อมจับกลุ่มนายนิโค
ภายในบ้านเช่าหลังหนึ่งในตำบลราวัย
แต่เมื่อนายนิโคเห็นเจ้าหน้าที่
กลับใช้มีดคัตเตอร์ที่ถืออยู่ปาดคอตัวเองจนอาการสาหัส
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากการหึงหวง
เนื่องจากผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาวหน้าตาดี